แต่ว่าปริมาณฝนที่มันตกสะสมมาก่อนหน้านี้

ใช่ค่ะแล้วก็ปริมาณน้ำในแหล่งน้ำต่างนี่ยังสูงอยู่นะคะ

เพราะว่าได้รับผลกระทบเหลือเกินที่อุบลราชธานี

ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาขนของหนีน้ำออกมาแล้วนะ
แล้วเขากำลังขนของจะกลับไปอยู่ที่บ้าน
ปรากฏว่าปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยค่ะมันเอ่อล้นตลิ่งมา
ทีนี้ชาวบ้านก็ต้องค้นของย้ายหนีน้ำอีกรอบที่สองนะคะ
เขาบอกปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
รอการระบายลงสู่แม่น้ำโขงตอนนี้
ก็อุบลจมบาดานแล้วนะครับอย่างที่เห็นนะฮะ
แล้วก็ระดับน้ำในแม่น้ำมูลเนี่ยนะคะสูงจากเมื่อวานเนี่ยนะ

ก็เลยทำให้มีระดับน้ำสูงสิบเมตรเก้าเซนติเมตร
แล้วก็ทำให้น้ำมูลที่มันล้นตลิ่ง
มาท่วมสองชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
กับเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ทำให้ถนนสถิตนิมานการตรงนี้เป็นถนนสายหลักค่ะ
คุณผู้ชมที่เชื่อมต่อระหว่างเทศบาลนครอุบลราชธานี

ชาวบ้านเป็นแสนคนเลยนะที่เขาเคยอบพยพหนีน้ำท่วม
แล้วก็มาทำที่อยู่ชั่วคราวอยู่ริมถนน
คือเขาเริ่มกลับบ้านได้แล้วก็อบพยพของกลับบ้าน
ปรากฏว่าพอน้ำมันท่วมสูงขึ้นมาอีก
ก็ต้องขนของอพยพมาอีกรอบนึงค่ะ
และถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยนะคะระดับน้ำมูลเนี่ยยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
พรุ่งนี้อาจจะต้องมีการปิดการจราจรบนถนน
สถิตนิมานการ
เท่ากับชาวบ้านที่เทศบาลเมืองวารินชำราบเนี่ยจะถูกตัดขาด
ไม่สามารถที่จะสัญจรไปทางฝั่งเทศบาลเมืองอุบลราชธานีได้นะคะ
ส่วนสะพานข้ามแม่น้ำมูลแห่งที่สามที่อยู่ตรงถนนเลี่ยงเมือง
ตอนนี้ดูสิคะระดับน้ำก็เริ่มสูงขึ้น
แต่ก็ยังพอที่จะสัญจรไปมาได้นะคะ
ไปดูที่สวนสัตว์อุบลราชธานี
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
โดยน้ำจากห้วยแจระแมนะครับได้เอ่อท่วมพื้นที่รุ่ม
จนน้ำปิดล้อมพื้นที่สวนสัตว์อุบลราชธานีไปแล้วนะครับ
น้ำบางส่วนก็เอ่อท่วมถนนทางเข้า

แต่ยังไม่ส่งผลกระทบกับส่วนการแสดง

กว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง

ทางสวนสัตว์ก็เตรียมแผนในการรองรับเอาไว้แล้ว
โดยเฉพาะเรื่องของการอบพยพสัตว์ไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ทีนี้จากอุบลนะคะมาดูที่ศรีสะเกด

เช้านี้ก็มีรายงานนะคะว่าน้ำเหนือได้ไหลเข้าเขื่อนอย่างต่อเนื่อง

ทำให้ปริมาณน้ำในเขื่อนสูงขึ้น
อยู่ที่เจ็ดสิบล้านลูกบาทเมตรค่ะ
เขื่อนก็เลยมีการยกประตูระบายน้ำทั้งเจ็ดบานนะคะ
ก็ยกขึ้นเป็นสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ท้ายเขื่อน
จะต้องเตรียมพร้อมรับมือกับปริมาณน้ำเอาไว้ด้วยนะคะ